ดูเรื่องของนักเตะไทยกันหน่อยน้องไม้อาชิตพลคีรีรม
กองหน้าทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีนะครับ
ซึ่งอาชิตพลเนี่ยยังไม่ได้ลงเล่นทีมชุดใหญ่นะครับจะถูกส่งไปเล่นอัลส์บวกทู

เพื่อปรับตัวพิสูจนฝีเท้าก่อนจะพิจารณาขึ้นชุดใหญ่ต่อไปครับ
แล้วก็คณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะครับอย่างที่ทราบกันว่าเสร็จจากการแข่งขันพาราลิมปิก
ก็มีการจัดงานต้อนรับนะครับ การเดินทางกลับมาจากญี่ปุ่น
หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันพาราลิมปิกนักกีฬาไทยเดินทางกลับมาทั้งหมดนะครับ
รวมกันเนี่ยหกสิบแปดคนนำโดยพงศกรแปรยอ
นักวิวแชร์เรสซิ่งเจ้าของสามเหรียญทองเมื่อเดินทางถึงนักกีฬา
เจ้าที่ทั้งหมดจะทำการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนร่วมพิธีลอดซุ้มทงชาติไทย
รับมอบช่อดอกไม้แล้วก็เข้ากักตัวในโครงการภูเก็ตแซนบล็อกต่อ